คุณดาวคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่าเจ้าตัวเนี้ย มันเป็นปลาอะไร ค่ะ
ทำไมมันไม่มีลูกกระตา ครับผมเพื่อนๆดูครับ อันนี้มันเป็นปลาสายพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ไม่มีดวงตานะครับเนี่ย ดูครับเนี่ย ไม่มีดวงตาเลยนะ นี่ ดูดูอีกฝั่งหนึ่ง
นี่ครับไม่มีดวงตาเลยนะมันคือปลาอะไรครับเพื่อนใครรู้ช่วยคอมเมนต์ทีครับ
คือถ้าเรามองจากรูปลักษณ์ที่เราเห็นกันนะมันก็เหมือนปลาดุกนะ ปลาดุก
มันก็จะมีหนวดออกมาเนอะ ตัวมันก็ดำแต่เฮ้ยลูกตามันหายไปไหน ใช่ค่ะ
มันดูดีน้องไม่มีตานะคะ แล้วน้องว่ายังไงน้องน้อง
น้องมองเห็นได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออมันก็แปลกก็ตอบไม่ได้ว่ามันคือปลาอะไร
นะฮะมันไม่มีทั้งสองข้างเลยนะ นะฮะคืออะเราก็มองอย่างเงี้เออ
ก็คือปลาดุกมันก็จะมีหัวปลาดุกใช่ไหม แต่เจ้าของคลิปเขาก็ไม่มั่นใจ ใช่ค่ะ
ก็เลยเอาถ่ายแล้วลงในโซเชียลให้คนในโซเชียลบอกทีว่ามันคือปลาอะไร
คุณผู้ชมคุณผู้ชมรู้ไหมมันคือปลาอะไร ส่งส่งมาบอกหน่อยนะฮะ
คือพี่คนนี้เขาบอกว่าเอ๊หรือมันคือปลาดุกด้านหรือเปล่า
นะฮะปลาดูดด้ามันมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันนะ
คือลักษณะมันครบถ้วนทุกอย่างนะฮะแต่ สุดท้ายก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เพราะว่าในภาพนี้เราก็ไม่ได้บอกว่ามันคือปลาอะไร
คนที่เขาเอามาโพสต์เขาก็ไม่ได้เฉลยนะคุณผู้ชมนะฮะเนี่ย
ก็ อ้าวประหยัดค่ากับข้าว ประหยัดค่ากับข้าว โอ้ย มันไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
เอานี่นี่นี่อันนี้ปลาดุกถ้ำปลาดุกถ้ำ ใครใครเม้นใครเม้นนี้ให้ปลาดุกจิ้มเลยนะ
เอาหนวดแทงเลยเอออ้าวคืออีกคนนึงก็บอกว่าเออ
เหมือนจะดีหน่อยเขาบอกว่ามันคือปลาดุกถ้ำอ๋อมันหากินโดยการที่มันไม่ต้องมอง
แต่มันใช้หนวดในการนำทางไปในถ้ำสแกนคล้ายแบบโซน่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออโซน่า โซน่าเออแบบสแกนเข้าไปว่าเออตรงไหน
หนวดสัมผัสอะไรไปหรือเปล่าเออบางคนก็บอกว่าที่บ้านเขาเรียกว่าปลาดุกหมอ
หนวดในการนำทางหากินแต่ตอนนี้มันศูนย์พันไปแล้วตั้งแต่ยี่สิบห้าปีก่อน
แต่พอได้เห็นเฮ้ยหรือมันยังมีชีวิตอยู่หรือมันยังไม่สูญพันธุ์เออ
อันนี้มันก็เป็นไปได้เออให้นักวิชาการที่รู้ช่วยหาคำตอบให้หน่อยว่ามันคือปลาดุกอะไร
นักวิชาการวิชาการจากกรมประมงแหละ แต่ป่านี้มันอยู่ในหม้อแกงแล้วมั้ง โดนแกงต้มไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้